คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ประทึกที่อ่างทองครับ
คันดินกั้นน้ำมันพังครับ
มวลน้ำมหาศาลสูงเกือบสองเมตรไหลบ่า
ท่วมบ้านบริเวณของชาวบ้านแบบนี้ครับ
สิ่งที่น่ากลัวคือบ้านจะพังหรือเปล่า

เพราะส่วนใหญ่คือบ้านตามต่างจังหวัดเขาจะเป็นแบบใต้ถุนสูงใช่ไหม
แล้วมันจะมีเสาแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าน้ำมันมาขนาดนี้
มันซ้อเอาดินข้างล่างไปบ้านพังได้นะ
คือเป็นบ้านไม้แล้วใต้ถุนยกสูง
แต่ไอ้ตรงเสาที่มันเป็นแบบยกสูงเนี่ยคุณมันจะแข็งแรงขนาดไหน
แล้วหลายพื้นที่นะที่โดนซัดจนบ้านพังไปเลย
ชาวบ้านถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ชั้นสองของบ้าน
แล้วคือสะบดออกมาว่าบ้านจะพังหรือเปล่า

ถ้าเกิดน้ำขนาดนี้แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยืนไม่ไหวหรอก

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าแนวคันดินกั้นแม่น้ำเจ้าพระยา
ตำบลโภษะอำเภอเมืองอ่างทองมันพังครับ

เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยในแม่น้ำเจ้าพญาน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เจ้าของคลิปภาวนาเลย
โอ้ยอย่าให้มันแรงกว่านี้เลยนะเดี๋ยวบ้านจะพังนะเดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่นะ สุดท้ายบ้านสองหลังที่ติดกับคันดินคุณผู้ชม ถูกกระแสน้ำพัดแรง
แล้วพุ่งใส่บ้านตรงนั้นเพราะอยู่ใกล้คันดินนี่นี่
เสาบ้านรับแรงน้ำไม่ไหวครับ พังเลยฮะ โอ้เนี่ยค่ะ
โอ้โห นี่ฮะพังเลยแล้วมันมืดแล้วไม่ไม่มีไฟฟ้าแล้วเห็นไหม
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยไอ้คันดินมันพังตอนหกโมงเย็น
หลังจากนั้นก็คือมันก็มืดพอดี แล้วน้ำเนี่ยทะลักเข้ามา อ่าใช่
บ้านก็เลยพังลงไปแบบนี้นะครับเจ้าของบ้านคือคุณอุ่นเรือนดีกระจ่าง
อายุสี่สิบแปดบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยออกไปรับสามีที่ทำงานพอดี
อืมบ้านที่พังบ้านฉันแล้วไม่มีใครอยู่บ้านพอกลับมา
พอทราบข่าวจากชาวบ้านว่าเฮ้ยคันดินมันพังก็เลยพยายามที่จะไปดูบ้าน
แล้วบ้านพังด้วยครับแต่สุดท้ายเข้าไปดูบ้านไม่ได้
ข้าวของเสียหายทั้งหมดเพราะไม่ได้สามารถขนอะไรออกมาได้เลย
แม้แต่ชิ้นเดียวครับ นะหมดตัวครับ โอ้เห็นใจมาก
แต่ว่าเข้าของมันอยู่ในบ้านนะฮะแต่ว่ายังไม่สามารถเข้าไปเอาออกมาได้
ท่วมบ้านเรือนกว่าห้าสิบหลังคาเรือนครับน้ำสูงเกือบสองเมตรแล้ว
ชาวบ้านต้องเร่งขนข้าวของเอาไว้บนที่สูงนะครับ